ก็มีความเคลื่อนไหวผ่านโลกออนไลน์นะคะ

นายกรัฐมนตรีวันนี้ดูอารมณ์ดีนะคะ
คุณผู้ชมร้องเพลงด้วยอะค่ะคือท่านนายกเนี่ยเป็นประธาน
กล่าวสุนทรพฤษในการจัดกิจกรรมการประกาศปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีไปที่บูธ
แสดงเครื่องดนตรีฟังเขาบันเลงเพลงอยู่สักพักหนึ่ง
ท่านนายกก็ ตีระนาด เป็นเพลงธรณีกันแสง ครับ
ก็จริงแล้วใช้ในโอกาสเศร้าไงแต่แต่ร้องเพลงค่ะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอดาเอ็นโดฟิน
ท่านนายกรู้จักเพลงนี้ด้วยเนอะไม่คือมันวัยรุ่นนี่
ซึ่งแบบบางทีเออยังร้องไม่ค่อยได้ไงลองฟังดูค่ะ
ตกลง ลุงตู่ลุงตู่รู้จักเพลงนี้หรือเปล่าตกลง

เอาเป็นว่าก็ร้องกันไป
ใช่ค่ะ ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายก
รัฐมนตรีค่ะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าปีนี้คงเป็นปีที่ทุกคนรอคอยอย่างมีความหวัง
เพราะเรากำลังจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งดิฉันขอให้เป็นปีทองของประเทศไทย
ให้ได้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อมาดูเศรษฐกิจ
ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีมีเงินเต็มกระเป๋า
ทุกวันจันทร์อยู่แล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ตอนนี้เป็นตอนที่สี่นะคะสำหรับจันนี้
หัวข้อก็คือสุขภาพของคนคือสุขภาพของชาติ
แล้วก็มีตอนหนึ่งก็พูดว่าประเทศไทยเนี่ย
เป็นประเทศที่มีโครงการ สามสิบ บาท ที่ทุกวันนี้เพิ่มค่าหัวไปเรื่อยๆ
ถ้าปล่อยไปแบบนี้ต่อไปอาจจะไม่ไหว
การทำโครงการนี้ให้ครบวงจรต้องเน้นเรื่องของการป้องกันดีกว่ารักษา
ต้องรณรงค์เพื่อให้คนมีสุขภาพดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องอารมณ์เรื่องการออกกำลังกาย